รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิรพลศรีเจริญผลรองอธิการบดี
ฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี

ความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬา
มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสี่

มั่นใจว่าครั้งนี้จะเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้กับนักกีฬา

ขณะที่ทุกอย่างถือว่าพร้อมสมบูรณ์เต็มร้อย
ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันและหมู่บ้านนักกีฬา
เรียกได้ว่าพร้อมต้อนรับเหล่าบรรดานักกีฬา
กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนจาก หนึ่งร้อยสอง สถาบันทั่วประเทศ
ต่างให้นิสิตนักศึกษา

สำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม
ที่จังหวัดนครราชสีมา ชิงชัยทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม เหรียญทองจาก สามสิบสี่ ชนิดกีฬา